ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าก็เห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชน
เห็นบอกว่ามีปิดตรงแถวแยกบางโพแล้วก็ ไม่ให้รถเมล์เข้าก็ต้องลงเดินกัน
เป็นระยะทางค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรก็ทำให้อาจจะทำให้การ ดำเนินการเนี่ย
อาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรเท่าไหร่ในช่วงนี้ แต่ก็ข้างนอกกลับเข้ามาเนี่ย
ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติครับมวลชนยังไม่ได้เข้ามา

น่าจะเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองแล้วก็นักการเมืองไทยอยู่แล้ว
แต่ก็อาจจะ วิงวอนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะควบคุม
การชุมนุมทั้งรอบรัฐสภา
เป็นเรื่องวาระของสังคมที่เขาต้องการที่จะมาเรียกร้องของเขา
โดยเฉพาะร่างของประชาชนเข้าวันพรุ่งนี้
ร่างของไอลอว์เข้าวันพรุ่งนี้ก็มีคนเข้าชื่อกว่าแสนกว่าคน
ก็คิดว่าคนที่จะมา ร่วมชุมนุมที่รัฐสภาก็คงเป็นคนที่ลงรายชื่อไปกับร่างนั้นด้วย
ซึ่งทางพรรคก้าวไกลก็ได้เตรียมความพร้อมที่จะอภิปรายทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ในเรื่องของรายงานของกรรมาธิการก็ดีในเรื่องของร่างของไอลอว์ก็ดี
เราก็จะอภิปรายให้เต็มที่แล้วก็จะพยายามสนับสนุนให้ร่างของไอลอว์เนี่ยเป็นร่างหลัก
ในการที่จะดำเนินการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปในวาระสองแล้วก็วาระสาม
ซึ่งแน่นอนครับก็มีการพูดคุยกัน เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของแต่ละร่าง
ทางพรรคก้าวไกลเมื่อวานก็ได้บอกไปแล้วว่าจะ เอ่อลงรับร่างทั้งหมดทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดร่าง
แต่ก็มีทางหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายสวที่
ติวิธีด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น การที่จะบอกว่าเป็นการยกเลิกพรบเกี่ยวกับเรื่องของปปชไป
หรือว่าเรื่องที่จะบอกว่าการที่ใช้ร่างของไอลอว์แล้วเนี่ย
จะมีนักการเมืองฝ่ายค้านได้ประโยชน์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด
แล้วก็เป็นการตีตนไปก่อนไข้แน่นอนครับก็อยากจะให้ดูเจตจำนงของประชาชนเป็นหลัก
อันนี้ดูท่าทีของวิปรัฐบาลนี่ก็จะรับเพียงสองร่าง แต่ว่าในส่วนของอย่างราษฎรเองก็ประกาศว่าต้องรับร่างของฉบับประชาชนนะคะอย่างนี้ก็คือแนวโน้มที่จะไม่ รับร่างฉบับประชาชนเราจะ มองคือถ้า
เท่าที่ฟังทางฝั่งวิปรัฐบาลพูด
ก็คือบอกว่าจะรับร่าง หนึ่งกับสอง

สร แล้วส่วนร่างของไอลอจะขอฟังคำแถลงก่อน
ส่วนที่เหลือที่เป็นของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะ
ก็จะงดออกเสียงทั้งหมด ก็จะทำให้งานยากขึ้นมาหน่อย
ตรงที่ว่าจากที่ต้องใช้สวแปดสิบสองเสียงจะกลายเป็นร้อยกว่าเสียงแทน
เพราะว่าทางสสจะงดออกเสียงก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
เนี่ยมันในเรื่องของมิติมิติเวลาด้วย
ถ้าท่านเห็นด้วยกับหลักการนะครับเพราะนี่เป็นวาระหนึ่ง
ถ้าท่านเห็นด้วยกับหลักการของ สองห้าหก แล้วก็สสรของรากหนึ่งรากสองรากเจ็ดก็หลักการคล้ายๆกัน

ก็อย่างน้อยที่สุดขั้นต่ำที่สุดในการที่จะคลี่คลายปัญหา
ไม่ให้มันช้าเกินไปไม่ให้มันสายเกินไปไม่ให้มันน้อยเกินไปเนี่ย
ผมก็คิดว่าร่างหนึ่งร่างสองร่างเจ็ดรัฐบาลควรจะรับ
ในเรื่องของภาพรวมที่ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
ก็อาจจะเป็น ถ้าทำอย่างเร็วที่สุดก็อาจจะเป็นปีหรืออะไรใช่ไหมครับ
แต่ในขณะเดียวกันมิติระยะสั้นในเรื่องถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีลาออกคอรมอสิ้นสภาพไปสสวไม่ได้
ที่จะพาไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ยังมียติเรื่องของ สองเจ็ดสอง อีกอันหนึ่ง
ถ้าท่านมองในมิติระยะยาวด้วย แล้วก็มองมาในระยะสั้นด้วย
ถ้าทั้งหมดนี้ที่ผมเสนออาจจะไม่ต้องเจ็ดร่างอย่างฝ่ายค้าน
แต่สี่ร่างนี้ถ้าท่าน รับเนี่ย
ผมก็คิดว่าจะมีประสิทธิภาพในการสร้างความสมานฉันท์
สร้างความปรองดองมากกว่าคณะกรรมการ
ที่จะเอาเทพเจ้าเอาใครที่ไหนมาเป็นคณะกรรมการเป็นสิบสิบคณะ
ก็อยากจะฝากตรงนี้ไปถึงทางรัฐบาล
แล้วก็ฝากไปถึงทางประชาชนว่าทางเราก็จะอภิปรายให้มีเหตุมีผลอย่างเต็มที่
หักล้าง ข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงให้ความยุติธรรมกับประชาชนแน่นอนครับ
ร่างของ ไอ ลอว์ เนี่ย มีความครอบคลุมแล้วก็ครบถ้วน
ที่สำคัญเนี่ยก็เป็นร่างที่ ไม่ได้จำกัด
อิสรภาพในการพูดคุยกันในเรื่องของ การแก้รัฐธรรมนูญ
เรื่องของปัญหา การเมืองณปัจจุบันนี้
ร่างหนึ่งร่างสองพรรคก้าวไกลไม่ได้ร่วมด้วยถ้าทุกท่านยังพอจำกันได้
มีการจำกัดว่าไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
ทั้งที่จริงแล้วหมวดหนึ่งหมวดสองก็เป็นเป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้

ส่วนร่างของไอลอว์ก็เป็นร่างเดียวที่ไม่ได้จำกัดเรื่องร่างตรงนี้
ถึงแม้ว่าจะมีเหตุและผล สิบเอ็ด เหตุผลแล้วก็มีข้อกังวลหลายๆข้อในระยะยาว
คิดว่าเราสามารถใช้ วิธีทางข้อบังคับของรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาได้
เช่นมีสวบางท่านกังวลว่าหลักการและเหตุผลยาวขนาดนี้ ถึง สิบเอ็ด ข้อ
เวลาไปแปรยติในวาระสองวาระสามจะมีปัญหาไหม
ว่าติดข้อบังคับรัฐสภาหนึ่งสองสี่วรรคสาม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีข้อบังคับหนึ่ง
ซึ่งสามารถที่จะลงเสียงเข้าชื่อร่วมกันและยกข้อบังคับในการแปรยติ
ถ้าเกิดคุณกังวลใจเรื่องพรปถ้าคุณกังวลใจเรื่องจะไม่มี
หรือเรื่องเกี่ยวกับเงินตรวจเงินแผ่นดิน
เราก็ไปคุยกันที่เนื้อหาดีกว่าเรื่องการที่เขาไม่ได้จำกัดหมวด
แล้วก็เรื่องยกเลิกยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยกเลิกอำนาจในการ